ปรากฏว่าเธอเจอเหตุการณ์

ถึงหน้าบ้านพักของเธอเลยนะครับ

สยามชี้จุดที่เจอชายโรคจิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาป้วนเปี้ยนหน้าบ้าน
ที่ชายคนนั้นจะสำเร็จความไคร้ต่อหน้าต่อตาเธอ
โดยลาดาเล่าให้ฟังนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
เดินทางกลับมาเที่ยวบ้านที่ราชบุรี

เสื้อคลุมแขนยาวขี่รถจักรยานยนต์
จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านพัก

ก็สำเร็จความไคร้ต่อหน้าต่อตาเธอครับ
แต่ส่วนที่มีคนมองว่าเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้

แล้วก็หลายครั้งที่ไม่ได้แต่งตัวโป๊หรือเซ็กซี่อะไร
ให้ไปดูภาพรวมส่วนใหญ่เธอแต่งตัวเรียบร้อยด้วยซ้ำนะครับ

ถ้าชายคนนั้นเป็นแฟนคลับของลาดา
อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเธอได้เดินทางเข้าแจ้งความไปที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่า

พบว่าผู้ชายที่มาก่อเหตุนะครับ
รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้ายที่เคยก่อเหตุ
ลักษณะเดียวกันในเขตเทศบาลเมือง

ซึ่งจะได้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ